ลาหญิงยอดเยี่ยมแชมป์แกรนด์สแลมแชมเปี้ยนซีรีส์นะครับแล้วก็โควต้าเข้าร่วมโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ โดยดรชุนวอนโชประธานของสหพันธ์เทควันโดโลกเป็นผู้มอบรางวัลให้ครับน้องเทนนิสปัจจุบันเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงครับก็บอกว่าดีใจมากนะครับที่ได้ทั้งโควต้าไปโอลิมปิกเกม
จับสลากของขวัญปีใหม่สำหรับนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ทีมด้วย
รวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับส่วนปีหน้าจะนำวิทยาศาสตร์การกีฬา
มาเสริมความแข็งแกร่งของร่างกายให้มากขึ้นแล้วก็ดึงนักจิตวิทยา
เข้ามาช่วยเพื่อยกระดับผลงานในเวทีนานาชาติครับ